แล้วก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนื้อหาที่เราชอบอันดับหนึ่งคือการพัฒนาตัวเอง
อันดับสองคือเรื่องของจิตวิทยาหรือว่าการดูแลใจ
แล้วเราก็เลือกมาเพื่อจะมานั่งตอบกันตรงนี้แหละในที่สุดแล้วหลายครั้ง
ไม่ได้ต้องการคำตอบที่ชัดเจนเพราะเรื่องความรักค่ะ
อ้อยเชื่อว่าทุกคนที่มีปัญหาความรักทุกคนมีคำตอบและทางออกของตัวเองอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่ได้จากตรงนี้คือการแชร์วิธีคิดเผื่อจะเป็นแนวคิดเป็นแนวการใช้ชีวิตให้กับคนอื่นด้วย
คำถามความรักในวันนี้เป็นคำถามคลาสสิกคำถามหนึ่ง
เวลาที่เรามีความรักในรูปแบบหนึ่งแต่กำลังเรียกร้องการยอมรับจากคนข้างๆ
ฟังดูเหมือนเป็นสิ่งที่ผิวเผินแต่จะบอกว่านี่คือปัญหาที่หนักมากนะคะ

น้องถามว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยและเพื่อนทุกคน
ชื่อรินนะคะอายุยี่สิบเจ็ด รินเองเพิ่งเริ่มมีแฟนคนแรกปีที่แล้ว
เหตุผลเพราะว่าแม่ห่วงมากค่ะครอบครัวเรามีกันสองคน
พ่อหนีไปมีครอบครัวใหม่ตั้งแต่รินแปดขวบ แม่ก็เลยเลี้ยงรินมาแบบสาวแกร่ง
กัดฟันทำงานหาเงินใช้หนี้ของทั้งพ่อเอง
และก็หาเงินเลี้ยงเราอย่างดีค่ะ

แต่สิ่งเดียวที่คุณแม่ไม่เคยสนับสนุนเลยคือ

คือตั้งแต่เรียนเวลามีคนมาจีบ

บางครั้งก็พูดจาไม่ดีกับคนที่มาจีบ

ซึ่งลึกลินก็เข้าใจความรู้สึกของแม่นะคะ

ถ้ามันเป็นปัญหาที่มันสามารถจะ
ไปถึงเรื่องราวในอนาคตที่น้องจะต้องเลือกคนรักของหนูเอง
คุยกับคุณแม่ก็ได้นะคะชื่นชมคุณแม่สักนิด
แม่หนูเก่งมากเลยเนอะโอ้โหแม่เลี้ยงหนูมาได้ยังไงอะ
ไม่ง่ายเลยอะแม่ผ่านเรื่องนี้มาได้ยังไง
หนูขอเก่งให้ได้ครึ่งหนึ่งของคุณแม่
อย่างน้อยคุณแม่จะได้มีความภาคภูมิใจ
และอย่างน้อยแม่รู้ว่าน้องรินเอง
เห็นบทเรียนชีวิตของคุณแม่เป็นบทเรียนชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ

จนกระทั่งปีที่แล้วเพื่อนรินชวนไปกินข้าว
แล้วก็แนะนำเพื่อนของเขาให้รู้จักชื่อเมย์
เมย์เป็นผู้หญิงตัวสูงหน้าคมสวย
ด้วยบุคลิกห้าวและคุยสนุกมีความคิดเป็นผู้ใหญ่

หลังจากวันที่เพื่อนแนะนำให้รู้จักกัน
เมย์ก็มักจะชวนรินไปเที่ยวด้วยกันบ่อย
จากไปเป็นกลุ่มเหลือไปสองคน
รินเคยบ่นให้เมย์ฟังว่ารินอยากมีแฟน
แต่ไม่เคยมีแฟนเลยเพราะแม่ห่วง
เมย์ก็บอกว่าเฮ้ยเราเข้าใจแม่เธอนะ
เพราะว่าแม่มีแค่รินคนเดียวและคงเจ็บมาเยอะ
แต่รินก็โตแล้วก็ต้องกล้าแสดงความคิดเห็นกับคุณแม่บ้าง

หาวิธีทำให้คุณแม่ค่อยยอมรับในตัวเรา
แต่ห้ามไม่ให้รินคิดไม่ดีกับแม่
ซึ่งคำแนะนำของเขาทำให้รินรู้สึกดีมากค่ะ

เราก็ใช้เวลาดีด้วยกันเยอะมากค่ะพี่

ในที่สุดเมย์ก็บอกว่าชอบริน
ตั้งแต่วันแรกแต่ต้องตีเนียนมาเป็นเพื่อน
เพื่อดูท่าทีของรินว่ารังเกียจความรักแบบหญิงหญิงไหม
ก็เลยบอกความรู้สึกกับริน ซึ่งรินยอมรับว่าก็รู้สึกดีกับเมย์เหมือนกัน
ทำให้รินเป็นรินที่มีความสุขเราก็เลยตกลงคบเป็นแฟนกัน
แต่รินขอเมว่าถ้าเจอแม่ขอบอกก่อนนะว่าเป็นเพื่อนกันนะ
อย่าเพิ่งให้แม่รู้แล้วรินเองจะพยายามค่อยทำให้แม่ยอมรับในตัวเมย์
แล้วค่อยบอกว่าเราเป็นแฟนกันซึ่งเมย์ก็เข้าใจไม่ว่าอะไร
ตั้งแต่คบกับรินมารินก็พาเมย์เข้าบ้านตลอด
ทำความรู้จักกับคุณแม่ในฐานะเพื่อน เมย์เข้านอกออกในบ้านรินได้ปกติ
คุณแม่ชอบเมย์มากนะคะเราคบกันเรื่อยจนได้ปีกว่า
วันนั้นเมย์มาทานข้าวที่บ้านแม่ก็เริ่มพูดเกริ่นๆว่า
เนี่ยจะแนะนำผู้ชายให้เรียนรู้จัก
คุยไปคุยมาคือคนนั้นเนี่ยเป็นลูกของเพื่อนแม่
อายุมากกว่ารินเจ็ดปีตำแหน่งการงานอื่นๆก็ดีมาก
รินพยายามปฏิเสธแต่แม่ก็บอกว่าเอ้ยมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้
ตามภาษาคุณแม่ทั่วไปอะค่ะซึ่งตอนนั้นเมย์ก็นั่งอยู่ด้วย
แม่พยายามถามความเห็นของเมย์ตอนนั้นรินรู้สึกอึดอัดมาก
แต่ทำยังไงล่ะ มันมันทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะพี่อ้อยคะ
เมย์เองก็คงอึดอัดเช่นเดียวกันเพราะหน้าตาเขาบ่งบอกว่าหนักใจมาก
ได้แต่บอกว่าก็แล้วแต่รินละกันแต่รินก็ไม่กล้าขัดอะไร
ได้แต่นั่งฟังคุณแม่นัดแนะวันที่จะพาไปดูตัว
ทานข้าวเสร็จรินได้อยู่กับเมย์สองคน
ก็เลยพยายามขอความช่วยเหลือจากเมย์พยายามขอทางแก้ไข
แต่เมย์ดูหงุดหงิดและบอกว่าเรื่องนี้รินต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะ
ว่าควรทำยังไงควรต้องให้เหตุผลกับแม่ด้วยตัวเอง
แต่ช่วงนั้นรินไม่กล้าพูดกับแม่และยังไปเจอผู้ชายที่แม่นัดมาให้ด้วย
เพราะไม่กล้าขัด ขอข้ามเรื่องผู้ชายคนนั้นไปนะคะ
พอทานข้าวกับพี่เขาเสร็จรินก็กลับมาเล่าให้เมย์ฟัง
ลินไม่ชอบเลยอึดอัดมากเมย์ก็ฟังแบบไม่ออกความเห็น
พอเล่าจบเมย์ก็นิ่งค่ะและบอกว่าเราห่างกันสักพักดีไหม
มาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยไปจัดการความคิดของตัวเองก่อน
ว่าตอนนี้รินต้องการอะไรกันแน่อยากให้เมย์เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟน
รินทำให้เขาไม่มั่นใจในการคบกันของเรา รินไม่มีความกล้า
ไหนบอกว่าจะพยายามทำให้แม่ยอมรับเมย์ในฐานะแฟน แต่รินกลับไม่พยายามอะไรเลย
พี่อ้อยคะลินจุกมากรู้สึกว่าตัวเองขี้ขลาด
ขนาดคนสำคัญเรายังไม่ไฟท์เพื่อเขาเลย เมย์ให้เวลาลินหนึ่งเดือนค่ะ
ในการคุยกับแม่แต่ในความเป็นจริงต่อให้กี่วันกี่เดือน
รินก็กลัวไม่กล้าไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงดีให้แม่ยอมรับ
ถ้าบอกไปแล้วแม่ไม่ยอมรับและบังคับเรา
ให้เลิกเหมือนกับคู่อื่นอื่นจะทำยังไง รินต้องพูดด้วยเหตุผลยังไงดีคะ
เพื่อให้แม่เข้าใจความรักแบบหญิงกับหญิงและไม่กีดกันความรักของรินกับเมย์
ตอนนี้มืดแปดด้านไปหมดเลยค่ะพี่ โอ้ถ้าพูดตามความจริงนะคะน้องริน
ยากมาก มันไม่ได้อยู่ที่วิธีพูดอะค่ะ
แต่ในตักกะความคิดของคนยุคนึงเนาะเขามักจะคิดว่า
วัฏจักรชีวิตคนคืออะไปเรียนจนจบแต่งงานมีสามีมีลูก
ส่งเสียเลี้ยงดูจนลูกเติบโตและคาดหวังว่าวันหนึ่ง
ลูกจะได้กลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่ ใครก็ตามที่แต่งงานแล้วไม่มีลูก
จะโดนครอบครัวกดดันเสมอเนี่ยแก่ไปแล้วใครจะเลี้ยง
โถคุณพ่อคุณแม่คะวันนี้เนี่ยมีลูกที่ไม่เลี้ยงพ่อแม่เยอะแยะไปหมด
แค่เขาดูแลตัวเองได้อันนี้คือเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว
ยิ่งบางคนนะคะโสดไม่มีแฟนโอ้โหพ่อแม่ทุกข์ทรมานใจ
กลัวลูกไม่มีเพื่อนคู่คิดใช้ชีวิตจนแก่เท่าซึ่งเอาจริงค่ะ
แค่เขาไม่ต้องเศร้าทุกข์ทรมานใจเพราะโดนหลอก
จริงแล้วเนี่ยบอกให้ลูกภูมิใจในตัวเองได้เลย
สุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเราไม่ต้องเศร้าเพราะเอาสุขทุกข์ไปผูกขาของคนอื่นเอาไว้
แต่นั่นแหละค่ะ กรอบวิธีคิดแบบเดิมๆ มันเลยยากเหลือเกินที่จะทำให้คุณแม่ยอมรับภายในวันนี้
ที่พี่ค่อนข้างสงสัยคือจริงแล้วน้องเมย์แฟนหนูเนี่ย
ก็รับรู้ถึงปัญหานี้มาโดยตลอดเนาะคือพี่อ้อยไม่ได้บอกว่า
เขาต้องยอมรับเงื่อนไขนี้ตลอดชีวิต คือเป็นแฟนหลบๆซ่อนๆของน้องริน
พี่ว่าไม่แต่แค่เราน่าจะจับมือสู้กันไปสักตั้งหนึ่งก่อนนะคะ
ยังไม่ต้องไปนับเพศนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเพศไหนด้วย
เวลาที่เรารักกันก็มักจะต้องมีคนอื่นๆในความสัมพันธ์เข้ามาช่วยตัดสิน
จะมีปัญหาแบบนี้เยอะมากนะคะพ่อแม่เราไม่ยอมรับแฟน
พ่อแม่แฟนไม่ยอมรับเราหรือแม้แต่บางคนเพื่อนไม่เอาแฟนเราเลย
ทุกปัญหาคนกลางมีส่วนสำคัญและเจอหนักมากค่ะ
เพราะนั่นคือคนที่เจอปัญหาแบบซ้ายขวาหน้าหลัง
ระหว่างคนที่มีความสำคัญต่อใจเราทั้งสองฝ่าย
คนที่เป็นสุดที่รักและคนที่เรารักที่สุด
เลือกก็ไม่ได้จะเดินหน้าต่อไปยังไงก็อึดอัดค่ะ
เราแค่ต้องลองพยายามหาวิธีบริหารจัดการ ใช้เวลาและการสื่อสาร
การสื่อสารแรกก่อนคุยกับแฟนเราดีๆ
สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะ
สิ่งที่น้องกลัวกลัวอะไรบ้างเล่าให้แฟนฟัง
กลัวว่าถ้าแม่บังคับให้เลิกแปลว่ารักของเราต้องสิ้นสุดที่ตรงนี้

ฉันอาจจะดูเห็นแก่ตัวเกินไป ถ้าจะบอกว่าเธอรออีกหน่อยได้ไหม
เรากำลังทำให้แม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราเลือก
แต่ถ้าเธอรอไม่ไหวจริงเราจะตัดสินใจบอกแม่ตามที่เธอขอ
แล้วเรารับมือไหวไหมล่ะถ้าทุกอย่างต้องจบเร็วกว่าที่เราคิด

บางคนนะคะแม่จะนัดเดทให้กับผู้ชายกี่คน
เชื่อไหมว่าเขาไปทุกคนเลยแต่ไม่เอาสักคน
ไม่ได้ขัดคำสั่ง แค่ก็ไม่โดนใจอะแม่

เราก็ชัดเจนในความรู้สึกของเราว่าเราเลือกเธอ
บีบบังคับให้แม่ต้องเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ
รับในสิ่งที่เราเป็นตั้งแต่ตอนนี้
ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์เหรอที่แม่จะไม่เสียใจ
และใช้ทุกอำนาจในการบังคับให้เราเลิกกัน
พี่ว่าอย่างน้อยนะแค่คุยว่าแม่ อยากให้หนูอะ เลิกโสดเร็วจังเลยนะหนูยังอยากดูแลแม่อยู่เลย หูแม่ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดมาเยอะกว่าจะ
เจอคนดีจริงๆต้องใช้เวลาแม่อย่าเพิ่งคิดว่าการไปนัดเดทให้หนูอะแล้วจะสมหวังความรักเสมอไปหนูขอใช้เวลาเลือกให้ดีๆนะแม่ตอนที่แม่เลือกพ่อก็คงใช้เวลามานานพอสมควรเห็นไหมว่าวันนึงยังเจ็บปวดเลย

และไม่อยากให้แม่ต้องร้องไห้กับเรื่องของหนูเช่นกัน
ค่อยใส่ลงไปว่าไปเดทได้นะแต่อย่าคาดหวังเยอะนะคะ
อ้อยเห็นไม่น้อยนะคะที่ไม่เคยขัดแม่เลยแต่ดื้อเงียบ
รักกันแอบดูแลกันและกันกับแฟนอย่างดีให้เวลากับทุกสิ่ง
วันหนึ่งท่านก็จะเห็นและรับรู้ไปโดยปริยาย
แบบที่ไม่ต้องลุกขึ้นมาประกาศบอกใครให้กดดันกันและกันเปล่า
น้องคะความจริงของโลกใบนี้นะถ้ามองตามอายุไข
คุณแม่ก็ไม่ได้อายุยืนยาวจนลมหายใจสุดท้ายของน้องซะหน่อย
ท่านเป็นห่วงท่านอยากฝากชีวิตลูกสาวไว้กับใครสัก
คนที่ท่านพอจะมั่นใจ แต่ในที่สุดแล้วถ้ามันไม่ใช่ทางเลือกของเรา
ท่านจะทำอะไรเราได้ล่ะคะน้องริน แต่ถ้าวันนี้
ท่านกำลังมีความปรารถนาอันแรงกล้าจะผลักดันให้น้องแต่งงานให้ได้
ระยะเวลาอันใกล้ แล้วเกิดเราไปเถียง
แสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งไม่ใช่แค่ไม่สนใจคนที่แม่เลือกนะ
แต่หนูประกาศโพร่งเลยว่าหนูชอบผู้หญิงด้วยกัน กดดันให้ท่านยอมรับเร็วไปหน่อยไหม
ถามใจตัวเองดูก่อน ลองคุยกับแฟนของหนูดีๆนะคะ
ถ้าคนที่รับรู้และยืนข้างคนที่เรารัก
และเห็นปัญหานี้มาโดยตลอด น้องเมย์จะยังอยากให้เราตัดสินใจแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะเมย์
รินคือคนที่มีปัญหานี้อยู่
อย่างที่บอกค่ะครอบครัวที่สร้างเราไม่ชอบครอบครัวที่เราสร้าง
คนกลางหนักที่สุด เข้าใจฝั่งน้องเมย์ด้วย
รู้แล้วค่ะว่าเวลารักกันเราอยากเห็นความมั่นคงปลอดภัยในความสัมพันธ์เนอะ
แต่น้องก็รู้ใช่ไหมคะว่ามันไม่ง่าย
ถึงอยากให้ช่วยสะสมปัจจุบันที่ดีจับมือลุยไปด้วยกัน
ผลักดันให้เรากระโดดลงเหวทั้งที่มั่นใจอยู่แล้วว่าแม่ต้องไม่ยอม
เราต้องไม่ให้เขาเลือกในสิ่งที่มันเลือกไม่ได้
ใช้เวลาเป็นตัวช่วยนะคะช่วยให้แม่ยอมรับความเป็นเรา
หรือแม้แต่ให้เวลาเป็นตัวช่วยเพื่อจะดูว่าเราสองคนรักกันมากพอที่พร้อมจะต่อสู้ไหม
แต่ถ้าในที่สุดนะคะน้องริน เมย์เดินหน้าต่อไม่ไหวแล้ว
เมย์รู้สึกว่าไม่มีความมั่นคงปลอดภัยในความสัมพันธ์และเขาเลือกจะเดินจากไป
อ้อยว่าอาจจะไม่ใช่เพราะแม่นะแม่เป็นแค่โจทย์
ให้เรารู้ว่าคนที่น้องรินเลือกไม่ได้รักกันมากพอจะเดินหน้าต่อไปแล้วเท่านั้นเอง
ทุกเรื่องในโลกค่ะสุดมือสอยก็ต้องปล่อยวาง
ความพยายามในหลายเรื่องไม่ใช่พยายามที่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง
แต่แค่พยายามจะรอพิสูจน์ใจกันไปค่ะจับมือกันให้แน่นที่สุด
อุปสรรคหลายๆครั้งมันเป็นโจทย์สำหรับการวัดพลังความรักที่เรามีต่อกัน
ถึงได้บอกไงคะเจอโจทย์ยากจะได้รู้ว่ารักกันมากแค่ไหน
แต่ถ้าเมย์แฟนของน้องยังดึงดันจะต้องไปในที่สุด
ฝืนใจใครไม่ได้จริงเงื่อนไขในชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
และบ่อยครั้งเงื่อนไขที่ว่านั้นพิสูจน์ความผูกพันของคนสองคนว่าแข็งแกร่งขนาดไหน เนาะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครอบครัวที่สร้างเรากับครอบครัวที่เราสร้าง
มีความสำคัญทั้งสองน้องเลือกไม่ได้หรอก
คนกลางอย่างน้องได้แต่ค่อยคิดค่อยตัดสินใจ
คุยกับทางนั้นคุยกับทางนี้ก็ไม่ถึงต้องตามใจแม่ซะจน
รู้สึกว่าเราหัวอ่อนเนี่ยดูซิแม่เลยต้องเข้ามาช่วยตัดสินใจ
เราก็ต้องมีความเป็นตัวของเราเองได้เราทำงานเองแล้วค่ะ
และมั่นใจว่าเราจะเลือกความสุขของเราได้ยังไม่ต้องรีบกดดันให้แม่
เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อเร็วเกินไปนักเพราะในที่สุด ใจเขาใจเรา
เราเองยังไม่เคยเป็นแม่ใครคุณแม่เคยอยู่ในวัยเรา
คุณแม่คงรู้ว่าช่วงเวลาของความแรงหรือช่วงเวลาของการตัดสินใจในการเลือกคนที่รัก
มันต้องใช้เรื่องของทั้งใจและใช้เรื่องของสติด้วย
คุยกับน้องเมย์ดีๆอีกทีค่ะลิน พี่ว่ามีหลายๆคนที่ฟังพอดแคสต์อยู่ตอนนี้
อย่างที่บอกไม่ได้อยู่ว่าเป็นเพศไหนแต่เราคือเลือกคนที่เรารักแบบที่คนอื่นไม่เห็นด้วย
แต่ไม่รู้สิถ้าเรารักกันมากพอ เรื่องนี้มันจะเป็นโจทย์วัดใจ
ว่าเรารักกันมากพอจะเดินหน้าต่อด้วยกันไหมแม้คนรอบข้างจะไม่เข้าใจก็ตาม
อ้อยว่าเวลาช่วยได้และแอบหวังใจว่าทั้งสองคนน่าจะมีความรักต่อกันมากพอ
ในการสู้กับอุปสรรคครั้งนี้ด้วย
มีเรื่องของใจเรื่องไหนอยากคุยกันส่งเรื่องราวมาได้